คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของแม่ค้าสาวท่านหนึ่งนะคะ
คือขอความช่วยเหลือค่ะเพราะว่าถูกจ้างไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
แล้วพอฉีดมาเนี่ยเกิดแผลพุพลองไปทั่วตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า
แล้วตอนนี้เธอได้รับความทุกข์ทรมานมาก
นอนบนผ้าหรือฟูกธรรมดาไม่ได้นะคะต้องนอนบนใบตอง

ใช่เพราะว่าน้ำเหลืองไหลตลอดเวลานะคะแล้วเป็นแผลทั่วตัวเลย
นี่ค่ะนี่คือแม่ค้าส้มตำท่านหนึ่งนะคะอายุสามสิบห้าปีคุณเพ็ญนภา
สุขอินหรือคุณปุ้ยเป็นชาวอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
คือเธอบอกว่าทุกข์ทรมานจากแผลผู้พอง
แล้วเธอเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเธอไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ยี่ห้อดัง
ตอนนี้เธอต้องนอนบนใบตองนอนที่นอนปกติไม่ได้

คุณเพ็ญนภาบอกว่ามีเพื่อนบ้านมาบอกว่ามีหน่วยหนึ่ง
เกณฑ์ชาวบ้านไปฉีดวัคซีนฟรีแล้วแถมเงินให้ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็จะให้อีกหกครั้งครั้งละหนึ่งพัน
เวลาไปตรวจสุขภาพรวมแล้วก็จะได้เงินคนละ เจ็ดพัน บาท

ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งฉีดครั้งนี้เป็นครั้งที่๓

เริ่มมีผื่นและตุ่มใสขึ้นตามตัว

แต่ไม่หายผื่นมันลุกลามไปเกือบทั่วตัว
พอหนึ่งเมษายนก็เลยตัดสินใจ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลมการรักษ์
คุณหมอเจาะเลือดขูดชิ้นเนื้อไปตรวจ
และพบว่าเธอป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองก็
จะได้กลับมาทำงานเลี้ยงดูลูกสามคน

นี่คือสภาพของเธอในตอนนี้นะคะ

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะล่าสุดนางสาวพลอยธนิกุล
เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี
ประสานกับโรงพยาบาลพระหลพลพยุหาเสนา
เพื่อขอการสนับสนุนการรักษาค่ะ
นายแพทย์รักพงษ์เวียงเจริญรองผู้อำนวยการโรงพยาบาล
สรุปรายงานเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยรายนี้บอกว่า
เธอเคยได้รับวัคซีนเชื้อตายสองเข็มแรกเมื่อเดือนกันยายน
และตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่พบผลข้างเคียง
ต่อมาเธอเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครโครงการวิจัยเพื่อประเมินผลความปลอดภัยและสร้างภูมิคุ้มกันของวัคซีนของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นความ ร่วมมือของ ศูนย์วิจัย บอกสังคม เราสิครับ ว่าเราว่าว่าเราจะสู้
เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และโรงพยาบาลพะหนพลพยุหาเสนาจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งโครงการนี้มีอาสาสมัครมากกว่า สามร้อย คน
มีบริษัทในสิงคโปร์เป็นผู้ให้ทุนวิจัย
พอได้รับวัคซีนโรงพยาบาลก็ติดตามอาการตามระเบียบวิจัย
จนกระทั่งได้พบว่าผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ

แต่ว่าผู้ป่วยไม่สะดวกมารักษา
และเข้ารักษาที่โรงพยาบาลมการรักษ์
พออาการไม่ดีขึ้นจึงมีการส่งตัวมา
ที่โรงพยาบาลพระหลพลพยุหะเสนาแห่งนี้ค่ะ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาบอกว่า
ผู้ป่วยท่านนี้ค่ะเป็นอาสาสมัครรายแรกที่เกิดผลข้างเคียง

โรงพยาบาลเองก็จะดูแลผู้ป่วยรายนี้เป็นอย่างดี

พอรู้ที่มาที่ไปก็กำลังใจดีขึ้นนะคะ

เพื่อที่จะให้ได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ